เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจบอันดับสิบสามในการแข่งขันชิงแชมป์โลก
ซึ่งกัปตันนองปลื้มจิตถิ่นขาวบอกว่าภูมิใจนะครับที่ทีมทำผลงานได้ตามเป้าครับ
ทีมชาติไทยอันดับสิบหกของโลกชนะเซตแรก
ก่อนจะถูกตุรกีอันดับ สิบสอง ของโลกที่เล่นได้เหนียวแน่นแซงชนะ สามต่อหนึ่ง เซต
โดยทีมนักตบสาวไทยนะครับจะเดินทางกลับจากญี่ปุ่น
ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ซึ่งกัปตันนองปลื้มจิตถิ่นขาวเผยว่าพอใจผลงานของทีมในรายการนี้
หลังจากมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะครับ
วันนี้เขาก็พยายามลุกเราจากเกมเสิร์ฟ
เพื่อที่ไม่ให้เราเล่นบอลบอลรูปแบบของเรา
เพราะว่าอย่างเซตแรกเราสามารถรับเสิร์ฟได้
แล้วก็คือเหมือนยังมีแรงอยู่

แต่ว่าหลังมาเขาก็พยายามตัดตรงนี้
คือพยายามเสิร์ฟเสี่ยงให้เราให้เรารับไม่เข้า
น้องก็ภูมิใจนะคะที่ที่สามารถผ่านเข้ามารอบนี้แล้ว
แล้วโชว์ศักยภาพได้ขนาดนี้ค่ะ